น่ารักของสาวน้อยคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ

ลูกสาวคนสวยของแม่เมย์และพ่อหนุ่มกัญชัยคุณผู้ชมค่ะ
นี่ก่อนหน้านี้นางทำเอาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยชื่นอกชื่นใจ
เพราะว่ายอมไปเล่นละครเรื่องแรกให้กับแม่เมย์
ละครเรื่องนี้แม่เมย์เป็นผู้จัดด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องกรงดอกสร้อย
นี่ล่าสุดด้วยความที่มายูเนี่ยเขาตามคุณแม่ไปกองด้วยบ่อยใช่ไหม
ก็เลยไปเจอกับพี่ยดาซึ่งเป็นนางเอกของเรื่อง
แล้วยังไงก็ไม่รู้นะเขาคงถูกชะตากันนั่นแหละ
มายูเนี่ยชอบเหลือเกินชอบชวนพี่ยดาเล่นด้วยตลอด
จนกลายเป็นคู่สีประจำกองกันไปเลยนะ
สนิทกันถึงขั้นที่ว่ามายูทำสร้อยข้อมือไปให้พี่ยาดาคือต้องสนิทกันจริงนะ

ใช่ซึ่งพี่ยาดาเองก็เอ็นดูน้องมายู
แล้วพอได้เห็นการแสดงของมายูเนี่ยยาดาบอกเลยว่า
โอ้โหงานนี้ฉันต้องเตรียมตกงานแน่
เพราะมายูเนี่ยฉายแววความเป็นนางเอกตั้งแต่เด็กเลย
อะไม่เชื่อลองไปฟังเสียงพี่ยดาเขาคอนเฟิร์มกันหน่อยค่ะ
มายูนี่คือเรียกร้องหาหนูทั้งวัน

หนูไปเข้าห้องน้ำก็พี่ยาดา
น้องอะเอาเหมือนกำไรลูกปัดไปนั่งเล่นที่กองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ทำมาให้หนูเป็นที่ระลึก

เป็นเพื่อนจริงอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้มุกอะไรเลย

ได้เห็นการแสดงของมายูวันนั้นเป็นไงบ้างคะ
น่ารักมาก คือมีความชายแบบออร่าความเป็นนักแสดงมาเต็ม
แล้วน้องไม่บ่นเลยนะคะไม่มีร้องงอแงอะไรเลย
โอ้โหนี่คอนเฟิร์มจากนางเอกในกองหลายคนงง

คือน้องเป็นเด็กน่ารักแต่ว่าเวลาสนิทชิดเชื้อเชื่อใจเนี่ยยาก
ถึงขั้นทำสร้อยข้อมือให้คิดดูว่าสนิทขนาดไหนอะ
อย่าว่าแต่เด็กหรือผู้ใหญ่อย่างเราทำสร้อยข้อมือให้กัน